ดูความคืบหน้าเหตุการณ์ทหารพรานที่ใช้มีดไปฟันหัวญาติตัวเองจนเสียชีวิตที่นครศรีธรรมราชนะฮะ
ล่าสุดผู้ก่อเหตุมามอบตัวแล้ว
เขาก็อ้างว่าแค้นใจที่ผู้ตายเนี่ยไป พยายามจะไปอนาจารย์จะไป ยุ่งกับแม่ของเขา

เราตามความคืบหน้าให้แล้วว่าจริงไม่จริงอย่างไรนะฮะ
นี่ชุดสืบสวนสพมนครศรีธรรมราชนะครับ
คุมตัวนายวัชรพงศ์เลขจิตหรือว่านายจอมอายุยี่สิบปีนะครับ
วัชรพงศ์นี่เป็นทหารพรานสังกัดกรมทหารแห่งหนึ่งที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
วันนี้พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
หลังจากออกมามอบตัวนะ นี่เป็นจุดริมถนนสายบ้านเกาะโพบ้านโอเสา
ในท้องที่หมู่แปดตะบนบางจากอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
จอมเนี่ยใช้มีดฟันหัวน้าแท้ของตัวเองเสียชีวิต
ผู้ตายชื่อนิพัฒน์สุขมากอายุสามสิบหกปีนะครับ
ตัวของในจอมมามอบตัวเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับหลังจากที่ก่อเหตุแล้ว
ตอนนั้นอยู่หน้าบ้านตัวเองนะแล้วกำลังโทรศัพท์พูดคุยกับผู้ตาย

เขาบอกเขารู้ว่านายนิพัฒน์เนี่ยกำลังขี่จักรยานยนต์จะผ่านหน้าบ้านเขา
พอเห็นนายนิพัฒน์ ซึ่งขี่จักรยานยนต์มาถึงหน้าบ้านเนี่ย
ก็ได้หยุดคุยกันอยู่พักนึงแล้วมีปากเสียงทะเลาะวิวาดกันนะ
จอมบอกว่าได้ใช้มีดพระเนี่ยฟันเข้าศีรษะนายนิพัฒน์หนึ่งครั้ง
ตอนนั้นนายนิพัฒน์ก็พยายามวิ่งหนี สุดท้ายเนี่ยล้มฟุบลงไปที่พงหญ้า
ก็เลยเดินตามไปเอามีดเนี่ยกระหน่ำฟันอีกหลายครั้งจนเขาเสียชีวิตคาที่ นี่ฮะ
ถูกแจ้งข้อหาไปนะครับฆ่าผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ก็ส่งตัวดำเนินคดีไปมามอบตัวเมื่อคืนนี้ มีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงที่ตำรวจ
คุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผนนะครับ คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเรา
ได้ถามผู้ต้องหาเกี่ยวกับสาเหตุที่เกิดขึ้น เขาอ้างว่าตัวของนายนิพัฒน์
ที่เป็นน้าชายแท้เขาเนี่ยนะ พยายามจะมายุ่งเกี่ยวกับแม่เขา
จะมาอนาจารย์แม่เขาซึ่งเขารู้เรื่องมานานแล้ว ก็เลยเก็บเป็นความแค้นส่วนตัวเอาไว้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ไปฟันศีรษะน้าจนเสียชีวิตเนี่ยเขาบอกเขาไม่ได้วางแผนล่วงหน้า
ทำไปเพราะว่าเป็นเหตุซึ่งหน้าเจอพอดีก็เลยก่อเหตุ
กลับมาตรงนี้มาเปล่เลยกว่าเรา ตรงนี้นี่ผม
ไม่ผมผมมามาตันเลย

ซอยลักษณะถนนแคบนะครับ

จุดที่เจอศพยังมีรอยเลือด
อยู่ข้างทางเยอะเลยนะฮะ

จากหน้าบ้านของผู้ต้องหาเนี่ย

นี่บ้านของ
ผู้ต้องหากับจุดที่
ไปทำร้ายเขาเนี่ยห่างกันแค่ห้าสิบเมตร
บอกเขาไปนั่งดาย่าอยู่

คือก็เป็นเป็นเครือยาศกันหมดนะครับ
เราก็ไปสอบถามสาเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ

เขาก็แทบไม่มีปัญหาอะไรกันเลยนะ
เป็นญาติที่สนิทกันมาก

ผู้ต้องหาเนี่ยอาจจะโกรธแค้นผู้ตาย

แล้วเขาได้บอกนายกไหมว่าเอ๊ะแรงจูงใจมันเกิดจากอะไร

ไอ้นี่คิดไม่ถือกับ

สองคนนี้คืออยู่อยู่สนิทสนมกันเลยใช่ไหม ครับ

ไม่บ้านเดียวกันแล้วแต่ว่าพอไปมากันอยู่ตลอด
เขากล่าวอ้างนะฮะต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายด้วยนะครับ
เพราะความจริงเครือยาศกันทั้งนั้นนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้คุณแซคนัทวินก็เลยไปที่บ้านของนายนิพัฒน์นะฮะ
บ้านของผู้ตายซึ่งญาติญาติเนี่ย
เตรียมสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพที่นี่นะครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้รับศพมาจากนิติเวศนะครับ
ตรงกับวันพุธความเชื่อของคนในพื้นที่เนี่ย

ได้คุยกับแม่ของในจอมคนก่อเหตุ

จะได้ถามกันให้ชัดว่าเออที่ผู้ต้องหาเขาอ้างเนี่ย

ยืนยันนะครับว่าตัวเธอกับผู้ตาย
ไม่เคยมีความสัมพันธ์ยุ่งเกี่ยวอะไรกันเลย

นายนิพัฒน์ผู้ตายจะมาอนาจารย์เธอเนี่ย
มาทำอะไรไม่ดีกับเธอก็ไม่จริง
ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีสัญญาณบ่งบอกอะไรเลยนะ
ว่าลูกชายจะไปทำร้ายเขา
เพราะความจริงทั้งสองคนเขาก็สนิทกันดี
อันนี้ก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าคุณตาไป พูด
ให้เขา จ่าย

นั้นแม่ก็ไม่รู้นะแต่ระหว่างคุณตายกับแม่ไม่มีอะไรกัน
เดี๋ยวจะรอรับศพมาพรุ่งนี้นะฮะ

นายนิพัฒน์ที่เสียชีวิตเนี่ย

นิดเดียว คือตอนนี้ ก็ยังไม่รู้ว่าพ่อเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะ
เพราะศพยังไม่ได้มาที่บ้าน รู้แค่ว่าพ่อไปทำงานไปทำธุระ
ยังไม่กลับบ้านเท่านั้นเอง แต่น้องเขาก็ถามคนในบ้านอยู่นะ ค่ะ
บอกเอ๊ะมีงานอะไรกันเนี่ยทำไมคนมาเยอะจังอ่า
คุณป้าก็เลยบอกบอกไปก่อนว่าเออเดี๋ยวพ่อไปทำงานยังไม่กลับอะไรอย่างนี้
ซึ่งคุณป้าบอกเดี๋ยวคงต้องเลี้ยงหลานต่อไป
ค่ะด้วยความที่ยังเด็กมากอะเนอะก็ไม่กล้าบอกแล้วเด็กก็ยังไม่เข้าใจ
ห้าขวบเอง เนี่ยความสูญเสียที่เกิดขึ้นหลังจากเกิดเหตุนะ อืมค่ะ